ไหนก็พูดถึงเรื่องของกินเพราะฉะนั้นตลอดกินวันนี้เริ่มต้นด้วยการพาคุณผู้ชมไปจิบกาแฟแลแคคตัส
นี่ สวยเลยสวยเลยติดตามในช่วงตลอดกิน
โดดเด่นโดดเด่นกับกาแฟที่นี่และที่สำคัญจิบกาแฟไปแลแคคตัสก็คือกระบองเพชรนั่นไง
คุณผู้ชมครับทางร้านนะเขาบอกว่าทีเด็ดของที่นี่คือชาเขียวอย่างที่เห็น
ชาเขียวที่นี่รสชาติกลมหวานหอมละมุนไม่เหมือนใคร
ดูสีเอาเออผมว่าก็น่าจะดีแล้วก็เด็ดอย่างที่เขาบอกจริง
ส่วนกาแฟล่ะกาแฟเขาใช้เมล็ดกาแฟจากโครงการหลวงมาควบบดสดใหม่ให้เยอะ
คุ้นนะ สโลแกนคุ้นเนาะ
สำหรับเครื่องดื่มเริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะครับแล้วอาหารล่ะ
ดูสิวางเรียงลายเต็มไปหมดกะเพราเนื้อต้องลองทาน
กะเพราเนื้อของเขาเนี่ยเขาจะผัดแบบแห้งนะ
นี่น่าจะเป็นส้มตำโอ้โหรสชาติก็เด็ดอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะที่โคราชอะเนาะ
แล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีผัดหมี่โคราชสูตรพิเศษ โอ้ยแต่ละอย่างเมนูแต่ละเมนูเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
ราคาดีไปดูแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรกันบ้างนะครับ
ไปถามเจ้าของร้านนางสาวจุธามาศทบสูงเนินบอกว่า ร้านนี้เริ่มต้นจากการปรับพื้นที่นาเนื้อที่สี่ไร่
แล้วให้พี่ชายเปิดร้านขายต้นไม้ก่อนต่อมาเนี่ยก็เริ่มนำกาแฟเครื่องดื่มและอาหารหลากหลายเมนูมาขายด้วย
คนที่มาดูต้นไม้บางทีเขาหิวหรือคอแห้ง จะได้มีเสิร์ฟเขาด้วยไง
นอกจากนี้ทางร้านยังมีสวนแคคตัสที่สวยงามหลากหลายสายพันธุ์ให้ศึกษาดูงานและมาซื้อหาเอากลับบ้านไปด้วยนะครับ
ซึ่งเจ้าของร้านเขามีโปรดีโปรเด็ดมาฝากครับ
ของขวัญสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่บอกว่ามาจากรายการตลอดข่าวนะ ซื้อสนถาดหนึ่งชุด รับโปรโมชั่นฟรี อาหารและเครื่องดื่มหนึ่งชุดฟรีนะคะ วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ โอ้ยคุ้มขนาด

วันอังคารถึงวันศุกร์เก้าโมงเช้าจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาก็ห้าโมงเย็น
ถ้าเสาร์อาทิตย์ล่ะเปิดเร็วหน่อย

วันจันทร์สามารถติดต่อสอบถามได้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว
ห้า จ้า

ลืมนะมีโปรโมชั่นนะบอกว่ามาจากตลอดนะคะ
ถูกต้องทีนี้หลายคนบอกว่าช่วงนี้อากาศหนาว
อยากจะไปหาอะไรกินคลายหนาว
โดยเฉพาะเมนูอย่างขนมจีบสาระเป๋ายามเช้านี้
คลายหนาวแล้วก็อุ่นดีจัง
นี่คุณดูดิขนมจีบสาระเป๋าร้อนนึ่งใหม่
ขายดีดีช่วงนี้โดยเฉพาะร้านนี้ขายดีมากร้านขนมจีบนึ่งสดคุณอ้น
ขายอยู่ที่ริมกสิกรทุ่งสร้างภายในตลาดจอมพลเขตเทศบาลนครขอนแก่น
แล้วคุณดูช่วงเช้าอากาศเย็นเห็นไหม
ใส่เสื้อกันหนาวกันแล้วนะคะเนี่ยใส่เสื้อกันหนาวกันมายืนรอต่อคิวซื้อขนมจีบสาระเป๋าที่เขานึ่งใหม่ใหม่สด
คุณดูสิคะโอ้โหบรรยากาศน่าจะอากาศดีนะดู
โอ้ย เปิดมาควันขโม

โอ้โห กลิ่นหอมเอาสักกี่ลูกอุ่น
นี่มีขนมจีบสละเป๋าลูกใหญ่เต็มคำ
โดยเฉพาะขนมจีบเนี่ยเวลาเขาเปิดขึ้นมาน้ำตาไหลเลย
โอ้โหเพราะว่าเขาเปิดซึ้ง

ขนมจีบขนมจีบขนมจีบเป็นยังไงขนมจีบเป็นยังไงน้องไม่ต้องอย่าช้าเร็ว
ไม่เล่าละงอน ซึ่ง

เอาซึ้งแหละมันซึ้งก็คือน้ำตาไหล
แต่น้ำตาไหลเพราะว่าของเขาดีอร่อยนะ
แล้วไม่น้ำตาไหลคือไปไม่ทัน
ขนมจีบหมูหมักหอมน้ำมันงาเนี่ยเป็นสูตรเด็ดของร้านเลย
บอกว่าแป้งไม่หนาต้มสุกกำลังดี
โรยกระเทียมเจียวหอมแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านที่เขาปรุงเอง
น้ำจิ้มเขาจะออกแบบเปรี้ยวหวานนะคะเข้ากันได้ดีดี
ใครที่ไม่ชอบเปรี้ยวหวานทางร้านเขาจะมีน้ำจิ้มจิ๊กโชว์อย่างเดียว
อันนี้ก็มีบริการแต่จริงร้านขนมจีบอะดิ
ฉันชอบขนมจีบที่เขาทำน้ำจิ้มเองนะ
มันจะแบบให้รสชาติที่มันเข้ากับขนมจีบของเขาด้วย
ราคาขนมจีบนึ่งสดเริ่มที่หกลูกยี่สิบนะคะ
ถาดเนี่ยเขาจะทำได้ประมาณเจ็ดสิบลูกใช้เวลานึ่งห้านาที
วันหนึ่งขายไม่ต่ำกว่า สองพัน ลูก

สาระเป๋าก็มีหลายไส้หมูสับถั่วเหลืองถั่วแดงไส้ครีมเนี่ยค่ะ
สาระเป๋าลูกละสิบบาท

คือร้านจะเปิดทั้งหมดสองรอบนะ
รอบเช้าก็คือเจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมง
บริเวณริมกสิกรทุ่งสร้างภายในตลาดจอมพลเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ส่วนตอนเย็นห้าโมงถึงสองทุ่มครึ่ง
ก็จะขายที่ตลาดริมบึงแก่นนครเนี่ย
จีบกันสดตรงนั้นทำกันนึ่งกันแบบสดใหม่แบบนี้เลย